คนทีวีคนทำข่าวเอามาออกแล้วต้องดูดเสียงมากที่สุดเนี่ย
ไม่มีคลิปของใคร
ต้องดูดเสียงมากเท่ากับคลิปของอาจารย์เฉลิมชัย
จะมีเสียงตุ๊ดตลอด

ที่เกิดขึ้นนี้เกี่ยวกับเรื่องไฟเซอร์เนี่ย
มันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยในประเทศที่
ที่ไฟเซอร์มีเพียงพอเขามีวัคซีนเพียงพอ

แต่ว่าเพราะเอิญว่าเราอยู่ในประเทศที่
วัคซีนไฟเซอร์ เป็นของหายาก
มันเหมือนกับวัตถุที่มาจากทางดาว

ใครไปเบียดบังให้ใครเข็มสองเข็มโดสสองโดสเป็นข่าวหมด
การติดตามข่าวโควิดยามนี้ต้องฟังความหลายด้าน

เฉพาะความคิดเห็นความเชื่อ
และทัศนคติของผู้เกี่ยวข้อง
มันก็เริ่มมีต่างทางความคิดไปคนละทิศคนละทางกันแล้ว
อย่างเรื่องทิศทางของการควบคุม
หยุดยั้งการแพร่เชื้อ

วันนี้แม้กระทั่งในกลุ่มหมอด้วยกัน

เมื่อวานนี้ผมเอา
เฟซบุ๊คของคุณหมอมนูลลีชเวงศักดิ์

หัวหน้าห้องไอซียูเฉพาะด้านของระบบหายใจผู้ป่วยหนัก
ของโรงพยาบาลวิชยุทธ์ มาอธิบายให้ฟัง
ไฮไลท์ของคุณหมอมนูลคือ
เราควรจะผ่อนคลายมาตรการให้คนได้ทำมาหากินกันได้แล้ว
โควิดทำให้คนเดือดร้อนมามากพอแล้ว
การติดเชื้อการระบาดเกิดขึ้นในบ้านมากที่สุด

ก็ให้คนติดเชื้อและผู้ใกล้ชิดหยุดทำงาน
กักตัวจนกว่าจะพ้นระยะแพร่เชื้อ เพื่อจะลดการแพร่เชื้อให้กับผู้อื่น
ไม่ควรที่จะสั่งปิดสถานที่ใดที่พบผู้ติดเชื้อ คนที่แข็งแรงไม่มีอาการเขาก็สามารถไปทำงานตามปกติได้
นี่คือแนวคิดข้อเสนอของคุณหมอมนูลลีชเวงวง
แต่ว่าประเด็นนี้ ฟังจากคุณหมอทวีสินวิษณุโยธิน ที่แถลงผลการประชุมของสบค
คุณหมอบอกว่าปลัดกระทรวงสาธารณสุข ท่านได้แสดงแบบจำลองให้ที่ประชุมดู ว่า ถ้าไม่มีมาตรการใด
ตัวเลขผู้ติดเชื้อจะไปแตะ หกถึงเจ็ดหมื่น รายต่อวัน ในช่วงเดือนกันยายน
แต่ถ้ามีมาตรการล็อกดาวน์ มีมาตรการ work from home ทำงานที่บ้าน
แล้วปิดกิจการเสี่ยงเหมือนที่ใช้อยู่ทุกวันนี้
มันจะลดการระบาดลงมาได้ยี่สิบ
ซึ่งหากใช้มาตรการนี้ไปถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหา
กราฟของผู้ติดเชื้อจะนิ่งไปถึงปลายเดือนสิงหา

ถ้าเราใช้มาตรการเข้มขึ้นไปได้อีกสัก
เราจะเห็นภาพการกดตัวเลขลงลดลงในปลายเดือนกันยา

ประหลัดกระทรวงสาธารณสุข พูดในที่ประชุมสบคเมื่อวาน
ฉะนั้นก็แปลว่าทฤษฎีคุมเข้มล็อกดาวน์
ยังจะต้องใช้ต่อไปอย่างน้อยก็สิ้นเดือนสิงหาคมนี้
แต่ก็ผ่อนล็อกให้กิจการสองสามประเภท
คือธนาคารที่เปิดในห้าง ร้านขายยาร้านมือถือ
ร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าเบตเตอร์เล็ตที่อยู่ในห้างเนี่ย
เปิดได้ เปิดได้
การผ่อนปลนคลายล็อกที่ออกมาคราวนี้
มันเป็นหมวดของการอำนวยความสะดวกให้ประชาชนและผู้ใช้บริการ

ที่ไปล็อกธนาคารในห้างเนี่ย
มันเป็นผลให้ธนาคารนอกห้าง
คนไปเข้าคิว ไปแออัด ไปเสี่ยงที่จะติดเชื้อเพิ่มขึ้นโดยซ้ำไป
ทีนี้อย่างที่บอกว่าการคลายล็อกคราวนี้เป็นหมวดของการอำนวยความสะดวกให้ประชาชน
แต่ว่าการคลายล็อกในหมวดที่จะผ่อนคลายให้คนได้ลำบากยากจน
ผู้ใช้แรงงานได้มีงานทำได้มีรายได้ไปเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัว
ยังมีปัญหาอยู่เยอะครับในหลายอาชีพ
ไม่ว่าอาชีพก่อสร้างอาชีพลูกจ้างร้านค้าที่ถูกสั่งปิด
คนเขาเดือดร้อนเขาอดหยากเขาลำบากเขาอยู่ในภาวะย่ำแย่หนักเข้าไปทุกวัน

ซึ่งหมวดนี้ยังหาทางออกใดๆไม่ได้ ไม่ว่าทั้งรัฐบาลและผู้ที่เดือดร้อนเอง
รัฐบาลเนี่ยมีข้อจำกัดเรื่องเงิน เงินที่จะใช้เยียวยาช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบนั่นแหละ
แต่ว่าประเด็นนี้วันนี้น่าสนใจครับ
มีข่าวที่ผมคิดว่าเป็นข่าวแปลก ก็คือผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทย
แนะให้กู้เพิ่มอีกหนึ่งล้านล้านสู้โควิด

เศรษฐพุทธ สุทธิวาฒนฤพุทธผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย
ที่ผมบอกว่าเป็นเรื่องแปลกเพราะอะไรครับ
ในฐานะคนอยู่กับข่าวมายาวนานเนี่ย

แปลกเพราะว่าทุกครั้งแต่ไหนแต่ไรมา
เมื่อรัฐบาลหรือกระทรวงการคลัง จะกู้เงิน ชนเพดาน หรือทำท่าจะเกินเพดานเนี่ย
ก็มักจะมีเสียงทักท้วง มาจากธนาคารแห่งประเทศไทยเป็น เป็นประจำ
ว่าให้ระวังเรื่องระเบียบวินัยการเงินการคลังนะ
การกู้มากจะเป็นปัญหาในระยะยาวนะ
เรียกว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย
เขามีแนวคิดในเชิงอนุรักษ์นิยม
แต่ว่าคราวนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยกลับเป็นผู้เสนอต่อรัฐบาลเสียเองว่า
ให้กู้เงินเพิ่มอีกตั้งหนึ่งล้านล้าน

เมื่อโควิดกระทบเศรษฐกิจแรงขึ้น ก็จำเป็นต้องใช้ยาแรงขึ้น
ยาสำหรับสำคัญคือการควบคุมหยุดยั้งโรคระบาดให้ได้เร็วที่สุด

รัฐบาลต้องใช้เงินเป็นองค์ประกอบสำคัญ
ฉะนั้นธนาคารแห่งประเทศไทยจึงเสนอให้รัฐบาลกู้เงินเพิ่ม

แต่ว่าที่ผมจะเสนอไว้ในรายการขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ก็คือ
เมื่อกู้เงินเพิ่มมาได้
รัฐบาลต้องนึกถึงการช่วยเหลือเยียวยาประชาชน
ที่กำลังลำบากยากจน
และเดือดร้อนอย่างแสนสาหัสอยู่ในขณะนี้ เป็นเรื่องสำคัญด้วย
พูดง่ายก็คือต้องเอามาช่วยไม่ให้ประชาชนอดตายเอาไว้ก่อน
ส่วนวิธีการทำวิธีทำแนวทางเนี่ย
ผมว่ารัฐบาลต้องปรับปรุงปรับเปลี่ยน
มีว่าทำอย่างไรให้คนลำบากยากจนจริง
ได้เข้าถึงการช่วยเหลือ เข้าถึงการเยียวยาให้เร็วที่สุด
มีสองข้อสำคัญหนึ่งต้องให้เข้าถึงให้ทั่วถึง
สองต้องให้เข้าเร็วต้องให้เร็ว
รัฐบาลต้องรื้อระบบการทำงานในรูปแบบที่ ไปผูกไว้กับระบบระเบียบราชการ
ซึ่งมันมีขั้นตอนเยอะ มันเสมือนการมัดมือมัดแข้งมัดขา
หลายเรื่อง ต้องรื้อระบบพวกนี้ออกไปเสียก่อน
เพราะว่าระเบียบระบบเหล่านี้มันคืออุปสรรคของการแก้ปัญหาในภาวะวิกฤตไปเสียทุกเรื่อง
ถ้ายกตัวอย่างผมจำได้ว่า ตอนเกิดสึนามิที่ภูเก็ตพังงา
แต่ว่าถ้าเดินตามระบบระเบียบราชการเนี่ย

กว่าจะพิจารณากันเป็นชั้น

รัฐบาลในสมัยนั้น
ตัดสินใจอนุมัติเงินอีกก้อนหนึ่ง
สำรองไปช่วยเหลือคนก่อน

ได้เยียวยาได้รับการช่วยเหลือไงครับ

ถ้าจะมีการเยียวยากันใหม่
ทะลุทะลวงระบบราชการ

ระเบียบลกลุงรังอุ้ยอ้าย
เยินเยอะแล้วก็ช้า

ว่าผู้ว่าสมุทรสาครคุณวีรศักดิ์

แพ้กับการต้องเดินตามระบบ
ระเบียบราชการไปคนหนึ่งแล้ว
นี่ขนาดท่านอยู่ในราชการมาแต่ไหนแต่ไรนะ

สิ่งสำคัญที่สุดที่จะขีดเส้นใต้

อย่าให้คนลำบากยากจน

เพราะความล่าช้าของระบบ
ระเบียบราชการอีกต่อไปเลยครับ
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณ